เรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะสอบถามความคิดเห็นของท่านด้วยนะฮะ

โอ้โหวันนี้ข่าวที่เป็นคดีข่มขืนหลายเรื่องเลยนะคะ
ใช่แล้วบางข่าวบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ใครที่ไหน

คนใกล้ตัวคนใกล้บ้านทั้งนั้น
มูลเหตุสำคัญจริงเนี่ยที่มันทำให้เกิดคดีข่มขืนเกิดขึ้นเนี่ย

ท่านลองพูดคุยกันไว้หน่อยก็แล้วกัน
นะฮะจะได้หาทางออกร่วมกันไปด้วยนะครับ
อย่างคดีแรกเกิดขึ้นที่ศรีสะเกดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีแล้ว
บุกเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่อายุยี่สิบสองนะครับ

ก็จะไปข่มขืนเขาดื้อนี่แหละ ค่ะ
คือแบบไม่ต้องอะไรเลยคืออยู่ดีจะไปข่มขืนเขาเลย

เปิดห้องเข้าไปแล้วก็จะไปข่มขืนเขาอย่างนี้

ก็มี ผู้หญิงวัย หกสิบสาม ปีคนหนึ่งนะครับที่เขาพาตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุในบ้านพักที่อยู่ที่ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
หลังจากมีคนร้ายผู้ชายบุกเข้ามาในบ้านแล้วพยายามไปข่มขืนลูกสะพ้ายของหญิงวัยหกสิบสามปีคนนี้
โดย ผู้หญิงที่เป็นผู้ที่ไปช่วยลูกสะพ้ายเนี่ย
เล่าว่าขณะที่กำลังเดินอยู่หน้าบ้านเมื่อเจ็ดโมงเช้านะตอนเช้าแล้วนะ
มีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่าง ใหญ่สูงใหญ่ขี่จักรยานยนต์มาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็มาถามหาใครสักคนนึงนี่แหละ คือผู้หญิงเนี่ยเขาถามว่ามาหาใครผู้ชายคนนี้บอกเพียงแค่ว่ามาหาคน
บอกมาหาคนแล้วก็เดินเข้าไปที่หลังบ้านเลยซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กของลูกชายที่ลูกชายอยู่กับลูกสะพ้าย
แม่เนี่ยเขาก็นึกว่าเป็นเพื่อนกับลูกชายก็ไม่ได้ สนใจอะไร เออ ก็เดินเข้าไปถูกด้วย ไง อ๋อก็เห็นเดินเข้ามาดุ่มๆไม่อะไร ไม่มีท่าทีพิรุธอะไร เออ
ก็เลยคิดว่าเอาสงสัยเพื่อนลูกมั้งมาแต่เช้า พอถามมาหาใครบอกมาหาคนแต่ครู่เดียวครับได้ยินเสียงร้องของลูกสะใภ้ที่นอนอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวตอนนั้นลูกชายไม่อยู่ก็เลยรีบวิ่งไปดู